คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีแก๊งปืนควายนะคะที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
นำมาซึ่งกระแสสังคมเรียกร้องให้ผู้ที่ก่อเหตุข่มขืน
จะต้องถูกลงโทษประหารชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มาตอบในประเด็นดังกล่าว
บอกว่ากรณีนี้ต้องขึ้นอยู่กับข้อกฎหมาย

แต่อย่างไรก็ตามทุกคนควรจะมีจิตสำนึกค่ะ
ส่วนในเรื่องของคดีนะคะจะมีการรวมคดีเข้าด้วยกัน
สำหรับเหตุการณ์ที่มีการฆ่าฝังดินในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
และเหตุการณ์ข่มขืนและพยายามฆ่าโยนหญิงสาวลงไปในเหวที่จังหวัดตรัง
จะมีการรวมสองคดีเข้าด้วยกันค่ะ
พลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ประชุมร่วมกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
และตำรวจภูทรศรีนครินรวมถึงพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้อง
เพื่อติดตามคดีกลุ่มคนร้ายฆ่าแล้วฝังเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
ข่มขืนแฟนสาวก่อนจะทำร้ายร่างกายและผลักตกเหว
ที่อำเภอนายงจังหวัดตรังแต่รอดชีวิตจนให้ปากคำกับตำรวจ
และสามารถขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคน
พลตำรวจโทวิรพงศ์สั่งให้รวมคดีฆ่าฝังดินในพื้นที่พัทลุง
และคดีทิ้งเหยื่อผู้หญิงบนเขาพับผ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
เป็นคดีเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้การทำงานซ้ำซ้อน
และตั้งคณะสอบสวนโดยเฉพาะ
ส่วนผู้กระทำผิดที่เป็นเยาวชนต้องใช้กลุ่มบุคคลสหวิชาชีพเข้าร่วมสอบสวน
มั่นใจว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอเสนอต่อศาลเพื่อเอาผิดกลุ่มผู้ต้องหาได้
หากญาติผู้เสียหายยังติดใจสามารถให้การเพิ่มเติมได้
และจะสอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ค่ะ ด้านพันตำรวจเอกชัยโรจน์โพปฐมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนายงจังหวัดตรัง
หลังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าสั่งให้รวมคดีเป็นการกระทำความผิดต่อเนื่อง
จึงขออนุมัติถอนหมายเลขคดีแล้วนำสำนวนการสอบสวนทั้งหมดในฐานะพื้นที่พบเหตุครั้งแรก
ส่งตำรวจภูธรศรีนครินทร์เพื่อรวมคดีให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ในการส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน ซึ่งได้ดำเนินการถอนเลขคดี และเตรียมส่งสำนวนคดีแล้ว
ขณะที่ผู้เสียหายหญิงท้องสามเดือนยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังนะคะ
ตำรวจได้สอบสวนเสร็จสิ้นขบวนการตามกฎหมายแล้วเช่นเดียวกัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเรียกร้องให้ประหารชีวิตคนที่ก่อเหตุข่มขืนว่า
คนไทยมีแนวคิดที่สุดโต่งเกินไป ทุกอย่างต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวบุคคลต้องมีจิตสำนึก
จะให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เรื่อยไปเป็นไปไม่ได้
ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ดังนั้นต้องร่วมกันแก้ไขและเคารพกฎหมายค่ะ
ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องที่แก๊งปืนควายก่อเหตุอุกอาจ
ครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะครับ
โศกระทรวงยุติธรรมนั้นก็บอกว่าคือ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยถ้าพูดรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นแก่เกินวัยใจอาทยากร
รุนแรงแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดี
แต่ว่าพอไปตรวจสอบเรื่องของสติสัมปัชญะ

รวมทั้งก็มีการพิจารณาแห่งภาวจิต
ลักษณะนิสัยต่างก็ไม่มีอาการเป็นโรคจิต

เรื่องนี้สามารถที่จะให้สารเยาวชนและครอบครัว
โอนคดีไปพิจารณายังศาล
ที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาได้
ตามพรบสารเยาวชนและครอบครัว
และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา เก้าสิบเจ็ด นะครับ